ส่วนอันนี้ค่ะหายไปสองอาทิตย์ คุณลุงคุณลุงเนี่ยคือเป็นผู้พิการทางสมองด้วย
แล้วหายจากบ้านที่เชียงรายนะเขาก็ตามหากันให้ควักเลยคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดเนี่ยไปเจออยู่ที่น่าน แล้วเจออยู่ในสภาพไหนลองดูค่ะ อืม
นี่ค่ะ ไปเจอคุณลุงชูชาตินนทคำจันทร์โอ้โหอันนี้ตอนที่ญาติได้เจอกัน
หลังจากที่หายไปสิบสี่วันนะคะมีคนโพสต์แจ้งเบาะแสว่าเจอลุงชูชาติ
ญาติก็ตามมาค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ญาติบอกว่าลุงชูชาติเนี่ยหายออกจากบ้านไป ยี่สิบสี่ มีนา บ้านของลุงชูชาติอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะ ที่บ้านวังผาอำเภอป่าแดด
เน้นคำว่าบ้านวังผาเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะ คือวันนั้นเนี่ยลุงชูชาติเองเนี่ยแกก็มีอาการบกพร่องทางสติปัญญา แล้วก็ขี่จักรยานสีชมพูเนี่ยนะ
คันที่ญาติเพิ่งซื้อให้เนี่ยไปที่วัดในหมู่บ้าน แต่ปรากฏว่าลุงชูชาติแกจำทางไม่ได้ อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ขี่จักรยานไปนะ หายตัวไปเลยค่ะ
ชาวบ้านก็เอาอาหารมาให้ถามลุงลุงจะไปไหน
ลุงตอบแค่ว่าวังผาวังผาจริงมันคือบ้านวังผาที่เชียงรายถูกไหม
แต่ชาวบ้านเข้าใจผิดคิดว่าอ๋ออำเภอท่าวังผาที่น่าน
ก็เลยชี้ทางให้ไปอีกทางนึงทีนี้ค่ะลุงแกก็ไปที่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน
คิดว่าจุดหมายเนี่ยคืออำเภอท่าวังผาใช่ไหมเพราะว่าชาวบ้านเข้าใจผิด
ญาติเนี่ยก็เดินทางตามมาหาที่น่านเพราะว่ามีคนเห็นปุ๊บเอาข้าวเอาน้ำมาให้
แล้วก็เห็นว่าปั่นจักรยานขึ้นเขาไปที่อำเภอเมืองญาติก็ตามไปที่อำเภอเมืองอีก
จนท้ายที่สุดมีคนแจ้งเบาะแสแล้วก็ได้เจอตัวนะคะ
แปลว่าห่างจากบ้านที่เชียงรายมามาถึงที่น่านเนี่ยร้อยห้าสิบกิโลเชียวนะ
แล้วไปเจอพุ่มไม้จะไปเจอไปเจอลุงที่พุ่มไม้ข้างทางค่ะ
แต่ว่าไม่เห็นจักรยานแล้วไม่รู้ว่าตกเขาไปหรือว่าหายไปไหนระหว่างทาง
ญาติบอกว่ากลับบ้านเราเถอะนะทีนี้ญาติเองก็ขอบคุณคนที่แจ้งเบาะแสทุกคน
แล้วก็ขอบคุณกู้ภัยด้วยบอกกับลุงชูชาว่าลุงกลับบ้านเรา
เดี๋ยวเราไปซื้อจักรยานคันใหม่ให้แล้วอย่าไปไหนอีกนะ
อันนี้ญาติก็ต้องดูแลด้วยนะคะ